ส่วนปฏิบัติการขนย้ายเสือโครงซึ่งเป็นของกลางภายในวัดป่า
หลวงตาบัวยานสัมปันโนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
วันนี้สามารถขนย้ายได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตัวด้วยความปลอดภัยครับ
หลังจากนั้นเข้ามีการเข้าไปตรวจคนที่สาราการประเรียน
ไปพบซากโครงกระดูกของสัตว์
รวมทั้งสัตว์ที่มีการสตาร์ฟสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ครับ
ติดตามทั้งหมดจากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
หมีควาย เสือดาว และเสือไฟ ถูกสตัฟฟ์อยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้งตัว
โครงกระดูกเสือและซากเขากวาง คือของกลางล่าสุดที่ตรวจยึดได้
หลังเจ้าหน้าที่ปูพรมเข้าค้นศาลาการประเรียน
ใกล้กุฏิของหลวงตาจันทร์เจ้าอาวาสวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโน

ปฏิบัติการขนย้ายเสือของกลาง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัว
ดำเนินการอย่างต่อเนื่องล่วงเข้าสู่วันที่ หก
เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งชุด
ยิ่งตรวจค้นก็ยิ่งพบสิ่งผิดกฎหมายเพิ่มมากขึ้น
สัตว์ป่าคุ้มครองหลายชนิดที่วัดครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เช่นนกเงือก วัวแดง และหมีขอ

ก่อนขนย้ายไปสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงจังหวัดชลบุรี
นอกจากนี้ยังมีละมั่งและกวาง
ที่ต้องทยอยขนย้ายออกไปเช่นกัน

เจ้าหน้าที่จะนำไปดูแลที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาประทับช้าง
และสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน
อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี
มีสัตวแพทย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนอาหารให้กินไก่ต้ม
และเลี้ยงอยู่ในกรงจนกว่ามันจะแข็งแรง
ส่วนซากลูกเสือ สี่สิบ ตัวที่พบในตู้แช่เย็น
เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจมีส่วนเชื่อมโยงกับเสือของกลาง
หลังพบว่าเสือเพศเมีย แปดถึงสิบ ตัว
มีน้ำนมลักษณะขุ่นข้น

สอดคล้องกับข้อมูลก่อนหน้านี้
พบว่าซากลูกเสือมีอายุแรกคลอดไม่เกินเจ็ดวัน
ที่จะนำไปสู่คำตอบที่ชัดเจน
สำหรับอวัยวะหมักดองของสัตว์
เพื่อเป็นยาสมุนไพรบรรจุขวดและมีป้ายฉลากติดอยู่
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสืบสวนว่าส่งขายไปที่ใด
ส่วนคืบหน้าการดำเนินคดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
แจ้งความเอาผิดกับเจ้าอาวาสและคณะกรรมการมูลนิธิวัดแล้ว
พร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบที่ดินที่มีอยู่เกือบ สองพัน ไร่
ว่ามีการครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
การดำเนินการที่พบว่าผิดวัตถุประสงค์เพื่อศาสนกิจ
ก็อาจนำไปสู่การปิดฉากลงของวัดเสือ วัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนในที่สุด